ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยน ยอดขายอันดับหนึ่ง
ค่ะแต่เราก็ได้ดูว่าเราก็เชียร์นักมวยไทย

โอ้โหเราก็ลุ้นมาก
พอได้เอาตัวเองออกไปจากเรื่องประจำประจำบ้าง ค่ะ

อย่างเราตื่นเช้ามาปุ๊บวันนี้เราจะต้องดูเลย
เท่าไหร่ ใช่เป็นอย่างนี้ทุกวันจริงๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะกระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย เท่าไหร่แล้ว
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหนึ่ง รายนะคะ ซึ่งตอนนี้ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ยของประเทศไทยอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ราย
มีหายป่วยเพิ่มนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ รายค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
ยอดรวมเนี่ยผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบห้า รายค่ะ
ขณะเดียวกันคุณพ่อท่านหนึ่งก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุบอกว่าสรุปไทม์ไลน์การเป็นผู้โชคดีวันศุกร์ ยี่สิบสา
กรกฎาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพาลูกชายไปฉีดวัคซีนแอสตราที่สถานีกลางบางซื่อ โดยพบผู้คนเยอะมาก
จากนั้น สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ส่งภรรยาและลูกชายลงจากรถ เพื่อขึ้นมาจากลานจอดใต้ดินก็ต้องฝ่ากลุ่มคนร่วมหลายพันคนตลอดทางโอ้
ในฐานะที่เป็นผู้ป่วยภูมิแพ้จะเซนซิทีฟอย่างยิ่งค่ะขนาดสวมแมสสองชั้นเนี่ยยังจามต่อเนื่องแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าไม่เข้าท่า
เรียกพวกที่มาตามเวลาเนี่ยเข้าแถวคนมหาศาลเบียดเสียดเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเจ้าหน้าที่เริ่มเรียกแถวเข้านั่งรอเดินเป็นชุด
โดยส่วนใหญ่ค่ะเรียกแถวปีกขวากับกลางในขณะที่ปีกซ้ายแถวยาวเหยียดไม่ถูกเรียกเลย จากนั้นเริ่มมีคนโวยเพราะยืนขาแข็งมานาน
ตนกำลังคิดว่าจะเอาลูกกลับบ้านดีไหมเพราะว่าดูเสี่ยงมากแต่คิดอีกทีถ้าติดก็คงติดเชื้อแล้วยังไงก็ขอให้ฉีดไปก่อนดีกว่า
แต่พอวันจันทร์ค่ะภรรยาเริ่มมีอาการเป็นหวัดมี ไข้อ่อนๆคิดว่าอาจจะโดนละอองฝนเพราะว่าฝนเนี่ยลงมาอย่างหนักด้วยนะคะ อืม
สงสัยจะตรวจผิดวิธีผลเป็นลบแต่ข้าพเจ้ายังไม่ตรวจจะรอใกล้ๆวันไปฉีด
ส่วนข้าพเจ้ามีน้ำมูกประปรายกับไอมีเสมหะ เดินออกกำลังแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรก็เริ่มเหนื่อยละ
ทีนี้เลยให้ทุกคนตรวจผล ก็คือแดงเถือกไปทั้งบ้านนี่เขาบอกนะคะ ใช่ระวังเต็มเหนียวมาเกือบสองปี ทุกคนติดหมดเลย
แต่ต้องมาติดโควิดเพราะว่าไปรอรับวัคซีนของท่านรัฐมนตรี ล่าสุดงานวิจัยของศูนย์การแพทย์ ชีบาประเทศอิสราเอลค่ะ
ก็มีการพบว่าจากการทดสอบกลุ่มตัวอย่างที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
ซึ่งทั้งหมดนั้นได้รับวัคซีนไฟเซอร์ครบสองเข็มระหว่างวันที่สิบเก้าธันวาคมถึงยี่สิบแปดเมษายน
ก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพียง สามสิบเก้า คน หรือถ้าคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยก็ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โดยในผู้ป่วยกลุ่มนี้ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
จะมีอาการเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีอาการเลย
แม้ว่าอาการดังกล่าวนั้นจะยังคงอยู่ได้นานมากกว่าหกสัปดาห์

อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณพ่อท่านหนึ่ง
เราก็เล่าถึงเรื่องของแบบอิสราเอลให้ฟังไปด้วยวันนี้นะคะ ค่ะ ง่ายๆเลยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยส่วนใหญ่ประชาชนส่วนใหญ่เขาจะได้รับวัคซีนกันหมดแล้วถูกต้องไหมฮะ วันนี้ถึงขนาดว่าภูเก็ตแซนด์ ค่ะ
เนี่ยถือว่าเป็นแผนของเดือนกรกฎาคมเลย
ว่าต้องฉีดวัคซีนเข็มที่สองให้ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป้าของรัฐบาลเลยว่า
ภูเก็ตแซนบล็อกเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

มียอดผู้ฉีดวัคซีนสองเข็มก็ใกล้เคียงแล้ว
ก็ถือว่าเก่งแล้วนะฮะหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่คุณดูนะฮะภูเก็ตเนี่ยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ฉีดวัคซีนเข็มสองแล้วเนี่ยนะ
ถือว่าใกล้เคียงตามเป้าเนี่ย
แต่ในที่สุดเราเปิดภูเก็ตแซนบล็อกปั๊บ
ตอนนี้เราต้องปรับภูเก็ตเป็นจังหวัดสีส้ม ส้ม
เราปัดภูเก็ตเป็นจังหวัดสีส้มแล้วนะฮะ
จริงแล้วครบหนึ่งเดือนต้องยอมรับ
เราเปิดภูเก็ตเนี่ยไอโครงการภูเก็ตแซนบล็อกเนี่ย

ล่าสุดวันนี้ภูเก็ตโดนปรับพื้นที่ให้เป็นพื้นที่สีส้มไปแล้ว
แล้วก็อย่างที่เขาบอกว่าต้องเดินหน้าต่อแล้ว
และก็เตรียมเสนอสบคว่าขอฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้กับคนภูเก็ตเนี่ย

แล้วก็เพื่อความมั่นใจว่าในการเปิด ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เกิดขึ้นมาเนี่ย

เขาก็บอกเลยว่าเฮ้ยวันนี้มีการพูดถึงวัคซีนเข็มสามกันเยอะพอสมควรแล้วนะ
เพราะอะไรหลายคนเราจะเห็นว่า มันมีการระบาด
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะอเมริกา
อเมริกาเองเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่อะ คนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วกลับกลายเป็นพาหะ

เพราะว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนก็เลยป่วย
ก็เลยมีการกลับมาถ้าสมมุติเราอ่านอ่านของข่าวเมืองนอกจริงเขาจะเป็นอย่างนี้จริงเลย
คือตอนนี้อย่างสหรัฐอเมริกาเองก็เริ่มมีในแบบบางรัฐ
ในหลายรัฐนะคะที่แบบว่าเริ่มมีการกลับมาติดเชื้ออีก
เขาก็ออกมาตรการมาว่าให้คนที่เป็นแบบพนักงานในบริษัทเขา
บอกว่าตั้งแต่ยี่สิบกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีพนักงาน
คนหนึ่งเป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่ที่สนามบินลู่โป่งนะคะ
อยู่ที่เมืองหนานจริงอันนี้มณฑลเจียงซู
ทีนี้พอจากกลุ่มก้อนตรงนี้ปุ๊บมันมีการกระจายออกไป
มณฑลอื่นแล้วก็เมืองอื่นตอนนี้ไปทั้งหมดสิบห้ามณฑลยี่สิบหกเมือง
ซึ่งเคสของเขาเนี่ยนะคะตอนนี้ไปกระจุกตัวอยู่ส่วนใหญ่อยู่นานจริง
อยู่ที่เมืองนี้สิบวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีคนติดอยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบเจ็ดคนนะ
แล้วก็มีของเคสเมื่อวานเนี่ยเพิ่มขึ้นหกสิบเอ็ดเคส
ทีนี้เนี่ยอย่างของเมืองจีนเองพอเขาเริ่มมีการติดเชื้อเป็นสายพันธุเดลต้าด้วยนะคะ
เป็นระลอกใหม่ของเขาเนี่ยเขาก็มีมาตรการแบบทันที
อย่างถ้าเป็นที่เมืองหยางโจเองเนี่ย เขาพบผู้ติดเชื้อเพียงแค่สิบสองคนนะมาตรการ
ในการคุมเข้มเขาเริ่มทันทีเลยค่ะมีการส่งตรวจเชื้อที่แบบว่าในเมืองทั้งเมืองเลย
มีการสั่งปิดรถบริการสาธารณะทั้งหมด รวมทั้งรถโดยสารเนี่ย
ที่เป็นระยะไกลที่จะออกนอกเมืองแล้วก็มีการระงับเที่ยวบินโดยสารบางส่วนด้วยนะคะ
เขาก็มีเหมือนกันเพราะว่าเขาพบการติดเชื้อในชุมชนก็คือมีครอบครัวหนึ่งมีอยู่ประมาณสามคนไปเที่ยว
ออกไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยในมณฑลหูหนานนะคะ
แล้วก็ไปเมืองซานย่าเมืองซานย่าก็จะเป็นเมืองที่เป็นรีสอร์ทริมทะเลของเมืองจีน
ทีนี้เนี่ยกลับมาถึงปั๊บปรากฏว่าเขาตรวจว่าเขาเจอว่าเขาติดโควิด
เขาก็เลยมีการแจ้งให้กับคนที่เป็น ทางการท้องถิ่นของเขาทันที
ทางการท้องถิ่นพอทราบปุ๊บว่ามีครอบครัวนึงเนี่ยติดโควิดปั๊บภายใน ยี่สิบห้า นาทีค่ะ
พอทราบปุ๊บถึงเขาเริ่มมาตรการเข้มงวดเลย
คือมีการกักตัวคนในชุมชนน่ะนะคะชุมชนนี้เก้าพันห้าร้อยคนทันที
แล้วก็มีการตรวจหาเชื้อโดยทันทีเลยค่ะ
มีการจำกัดพื้นที่การเดินทางเข้าออกในกรุงปักกิ่งด้วย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่อู่ฮั่นเองวันนี้ก็เจอหนึ่งคนใช่ไหมฮะ

คือเขาเริ่มแค่สิบสองคนเขาก็จัดการ

ที่สนามบินเขาเช็คหมดเลยจากสนามบินไปว่า
ต้นต่อสายพันธุ์เดลต้าจะเข้ามาที่เมืองจีน
มายังไงทำไมถึงมาติดคนนี้อะไรอย่างนี้
สมัยลูกอยู่นะเขาบอกว่าอยู่ห้องเนี่ยเขาจะเอากระดาษเนี่ยมาแปะ ไว้เลย
แล้วเขาจะคอยเช็คกระดาษห้องไหนขาดคือมีคนออกไป
อ๋อเหรอ เมืองจีน จ้ะเขาจัดการเลย อันนั้นคือยุคยุคแรกเลยนะ
ยุคโควิดเป็นกระดาษแบบภาษาคนจีนเขาซีนอย่างเงี้ยแล้วก็แปะเลย
ครอบครัวให้ออกไปได้คนเดียวไปกี่โมงกลับกี่โมง นาง ค่ะ
ที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีตัวเลขถึงเท่านี้ พอเขามีปุ๊บเขาก็เลยต้องเริ่มแบบมีมาตรการ
แล้วเวลาการตรวจหาเชื้อของที่เมืองจีนเอง
เขามีการตรวจค่อนข้างแบบว่าใช้เทคโนโลยีอะไรหลายอย่างเข้ามา
มีหุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการที่จะแบบ มีการแบบว่ามาแยกกันการตรวจ
แล้วมีการใช้วิธีการตรวจเป็นกลุ่มอะค่ะ
คือเหมือนสมมุติอาจจะเป็น๕๑๐คนอย่างนี้มีการเก็บตัวอย่าง
เอาเข้าไปปกติถ้าสมมุติอย่างที่เราเห็นกันก็คือ
คนมีน้ำยาหนึ่งหนึ่งหลอดถูกไหมคะแต่เขามีการตรวจเป็นกลุ่มคือ
สวอปกันมาเลยห้าคนหรือสิบคนแต่ใช้น้ำยาอันเดียวกัน
เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าสมมุติกลุ่มนั้นมีคนที่ติด

เขาไม่ได้ทำซ้ำไงเขาเปลี่ยนรูปแบบ
เขาบอกว่าบางกลุ่มนี่คือตรวจทีนึงแบบสามครั้งค่ะ

ตอนนี้เราทุกประเทศยังต้องไปเอาของเขาหมดเลยถูกต้องไหมล่ะ

วันนี้ลูกคุณมีเกี่ยวอะไรมาบอกไหม

คืออย่างเขาไม่ให้ขายของบนฟุตบาทอย่างนี้

เขามีตำรวจรถเขาอยู่นะเพราะเขาเห็นนะ
จับไม่ได้แล้วนางวิ่งหนีไปแล้วนะ
เขาทิ้งรถเขาทุบแบบ ต้องเอา ให้ได้ ตามหูแล้ววิ่งเร็วเหมือนหนังจีนอะวิ่ง ตาม โอ้โฮ
คือห้ามผิดเขาไม่ยอมเลยอะ ตอนที่เขากักตัวกันใช่ไหม
ค่ะเขาไม่ให้เขาคือไม่คือไม่เลยเขาจับหู
แล้วพวกเราตอนไปเราไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยเรายืนตะลึงกันอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเราคือรับไปแล้วคงไม่วิ่งตามแล้วล่ะไม่ไหวนางเอา

ไม่ตอนนั้นไปวันลูกรับปริญญาแล้วก็ไปเห็นพอดี

รอดจ้ะเธอเห็นฉันใช่ไหม เออเห็น
เออคุณรอดมาเก่งมากลูกยังเรียนจบหมอ
เพราะฉะนั้นนางก็จะมีเรื่องเล่าเยอะเนอะ จ้ะ
แต่คราวนี้สิ่งหนึ่งที่เมื่อวานหลายคนพูดถึงว่า
เฮ้ยถ้าเราข้ามไปลาวเราจะได้ฉีดไฟเซอร์หรือเปล่า
เราจะได้ฉีดจรสันแอนจรสันหรือเปล่า
เมื่อวานตลอดหนึ่งคืนคนพูดถึงอย่าง
หรือไม่จริงอะมดดำ ไม่จริงถาม
ว่าแต่เพื่อนตัวเองลูกน้องตัวเองอยู่ที่ลาวอะ
ได้ฉีดไหมได้ฉีดไฟเซอร์
ลาวถ้าสมมุติคุณอยู่ในเวียงจันทร์คุณได้ฉีดไฟเซอร์
แต่เราก็ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่รู้คือคือ
ส่วนใหญ่เขาอยู่ในเวียงจันทร์กันหมดถูกต้องไหมหลายคนที่เราคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ออกไปนอกเขาบอกก็บางคนก็วัคซีนก็ไม่พอก็มี

แล้วที่ว่าเก็บเห็ดหลงไปอย่างนี้
เมื่อวานที่คือมีกรณีที่คนเจ็ดคนไทยใช่ไหมครับ
คนไทยเนี่ยออกไปเก็บเห็ดบริเวณตามแนวชายแดนไทยกับสปปลาว
อย่างที่บอกว่าไทยกับเรานี่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
บางทีแค่แบบเดินข้ามอย่างถ้าสมมุติน้องคายเดินข้ามแม่น้ำก็ถึงแล้ว
ถูกป่ะบางอันยังมีแค่ป่าอย่างที่อุบลอุบลเนี่ยมีแค่ป่ากั้นนะฮะ
แล้วปรากฏว่าเขาไปเก็บเก็บเห็ดเนี่ยเข้าไปเขตแดนของประเทศเราโดยไม่รู้ตัวเอง

หน้าฝนมันก็จะมีเห็ดขึ้น กระทั่งถูกดำเนินคดีข้อหาข้ามเมืองผิดกฎหมาย
ต่อมามีรายงานว่าทางการไทยกำลังประสานเพื่อขอรับตัวกลับมา
แต่ก่อนกลับเนี่ยพวกเขาทั้งเจ็ดคนอาจได้ฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น ไอ เอ็น เอ ขอโทษนะฮะ
ของไฟเซอร์เนี่ยคงไม่ได้หรอกเพราะไฟเซอร์มันจะต้องทิ้งระยะใช่ไหม
แต่จรสันแอนจรสันเข็มเดียวเนี่ยตอนนั้นเป็นข่าวอุ้ยเขาน่าจะได้ฉีดจรสันแอนจรสันโอ้โห
ข่าวนี้กระพือมากเมื่อคืนนี้หลังจากข่าวนี้แพร่ออกไปก็เริ่มมีคนค้นหา
เมื่อคืนนี้ คนบอกไม่ไปแล้วอเมริกาข้ามไปลาวดีกว่า
จะไปบ้านพี่เมืองน้องแทน

โจโจ้มิลาเคิลเป็นเจ้าของบริษัทมิลาเคิลอยู่ใจกลางเวียงจันทร์เลย
ปรากฏโจโจ้ถ้าสมมุติฉันข้ามไปอะฉันจะได้ฉีดไหม
พี่คนลาวเองยังไม่ได้ฉีดกันทุกคนเลย
ในในเวียงจันทร์ได้ฉีดแล้วแต่คราวนี้ที่ประเทศประเทศลาวเอาอยู่คือเขากักตัว
คือตอนนี้คนที่ข้ามมาจากไทยปุ๊บยังไงก็ต้องกักตัว
กักตัวแบบกักตัวแบบอย่างจริงจังถูกแต่ก็วันนี้ต่างจังหวัดบางที่ก็ยังไปไม่ถึง
แต่ถามว่าเขามีวัคซีนให้เลือกหลายที่จริงไหมจริงเพราะว่าเขามีทั้งโควิด
เขามีเขามีทั้งอะไรขอโทษนะเขามีทั้งแอสต้าเซเนก้าเขามี
โมเดอร์นาเขามีหมดอะแต่ก็ถามว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ก็คือมีมีซุ้มให้เข้าไปฉีดได้เลยจริง
ปรากฏว่าเขาบอกเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปปุ๊บว่าไอ้
ตรงจุดบริเวณคุณเชื่อไหมเมื่อวานนี้คนไทยคิดกันอยู่เลยว่าจะข้ามไปลาว

เพราะคนดูข่าวปุ๊บก็ต้องเฮ้ยจริงเหรอวะ

คือมันง่ายกว่าไงถ้าเป็นจริงนะถ้ามันจริง

ตลอดทั้งหนองคายไปถึง มุกดาหาร

ถูกต้องป่ะริมโขงแค่ข้ามไปปุ๊บก็ถึงลาวหมดแล้ว
ปรากฏหลังจากข่าวนี้ออกไปปุ๊บคนก็ให้ความตื่นเต้นว่าเราจะไปลาวกันแล้ว อืม
ในที่สุดครับ ต้องมีการออกมาพูดกันเลยว่า
แล้วก็จะมีการฉีดวัคซีนตัวนี้ให้กับคนเนี่ยห้าหมื่นสามพันคน

เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ใครข้ามไปถึงก็จะได้ฉีดเลยถูกต้องไหมเมย์
แล้วกลุ่มคนที่มีปัญหาสุขภาพก็จะได้ฉีดวัคซีนก่อน
โดยจะเริ่มฉีดที่กรุงเวียงจันทร์นี่ไง นะฮะ
แล้วก่อนที่จะไปขยายไปในเมืองอื่นที่มีพื้นที่ส่วงเสี่ยงสูงนะครับ
ประเทศเรามีคนอยู่เท่าไหร่แปดล้านคนป่ะแปดเก้าล้านคนลองดูประชากร
ก็เท่ากับฉีดได้ล้านคนแล้วนะแล้วก็จะมีการจัดสรรให้ทางการลาว
โดยตั้งเป้าว่าจะป้องกันการติดเชื้อภายในพื้นที่แล้วก็ช่วยแรงงานชาวลาวที่กลับประเทศ
เราต้องยอมรับหลายคนตอนนี้ประเทศเราเองก็คนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย
เขาก็กลับบ้านเขา มีประมาณ หกจุดสี่แปด ล้านป่ะ ฮะ หกล้านคน ใช่ไหม หกล้านคน
คนจะแห่ไปประเทศลาวกันเยอะแยะไปหมดคุณไปฟังผู้ว่าสิฮะว่าสรุปแล้วข้ามเก็บเห็ดได้ฉีดไฟเซอร์จริงไหม

เฉยๆว่าเขาจะทำตามมาตรการนั้นจริงๆแล้ว

ทางท่านผู้ว่าก็จะขอ ทำหนังสือกับทางกงสุลใหญ่
ประสานไปทางสปปลาวว่าขอให้
กักตัวที่ฝั่งไทยนะครับ ก็จะ ครับ

ก็สรุปแล้วเอาจริง

ช่องเขตแดนระหว่างไทยกับลาว

แต่ปรากฏว่าณตอนนี้มันก็มีช่องทางจากธรรมชาติ

เขาเป็นบ้านพี่เมืองน้องแหละสมัยก่อน
ไปทำงานอีเวนท์ที่อุดรนะ

ชั้นที่จอดรถอะต้องแบ่งครึ่ง

ไทยกับรถลาวเพราะฉะนั้นมันไปมาหาสู่กันอยู่แล้วแต่ตอนนี้คนลาวก็ไม่ได้เข้าเมืองไทยง่าย
เพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศลาวนะฮะทางการลาวเขาออกกฎหมายอย่างเคร่งคัดมาแล้วหกข้อ

งวดหลังจากที่เราไปบอกว่าไปถึงประเทศเขาแล้วได้ฉีด
ควบคุมการไหลเข้ามาของแรงงานชาวลาวที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน
และให้แรงงานชาวลาวกลับประเทศผ่านช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ปรับปรุงแคมป์กักตัวและปรับปรุงโรงพยาบาลสนาม
คนที่กลับมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยต้องได้รับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
หากผลเป็นบวกก็จะถูกส่งตัวไปที่รักษาที่โรงพยาบาลสนาม

ให้ความรู้ประชาชนและบอกถึงอันตรายของโควิด
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการดำเนิน ดำเนินทางกฎหมายต่างเกี่ยวกับการป้องกันควันโควิด
รวมทั้งเข้าควบคุมราคาสินค้าในช่วงนี้ดังนั้น
จึงมีการคาดหมายกันว่าคนไทยเจ็ดคนที่เข้าไปในลาวเนี่ย

แต่มีความจำเป็นที่จะได้ฉีดมีความเป็นไปได้
เขาบอกว่า ก็มีความเป็นไปได้นั่นแหละแต่ แต่เขาวันนี้ผู้ว่าเขาบอกมาแล้ว ทำไมเป็นไปได้
ว่าสปลาวเตรียมฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้กับคนไทย
ออกมา ข่าวลือนี้ขอบอกเลยว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ จากที่ว่าไปนะ ค่ะ สบายใจได้ ยัง ไม่ใช่อยู่แบบข้ามไปประเทศเขาแบบอย่างนี้ไม่ เดี๋ยวเขาตกใจ เขาตกใจนะคะ ค่ะข่าวต่อมานะคะองค์การเภสัชนะคะบอกว่าตุลานี้นะคะ นะคะ
ยาฟาวิพิราเวียนะผลิตได้มากกว่า สี่สิบ ล้านเม็ดต่อเดือน
ก็คือหมายถึงว่าจะเพิ่มขึ้นเนาะ นายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์นะคะ
ผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรมก็บอกว่าองค์การเนี่ยนะคะ
ก็ได้ผลิตยาฟาวิพิราเวียนะคะที่มาจากการวิจัยแล้วก็พัฒนานะ
ผลิตเองซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการนะคะ
อาหารและยาเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมภายใต้ชื่อ ชื่อยาเนาะ
ฟาเวียนะสั้นลงอ่านง่ายเลยทีนี้นะคะ
โดยในเดือนสิงหาเนี่ยนะคะก็จะดำเนินการผลิตแบบบรรจุแผง
จำนวน สองจุดห้า ล้านเม็ด แล้วก็จะเพิ่มการผลิตแบบบรรจุใส่ขวด
คาดว่าก็จะได้รับการอนุมัติแบบบรรจุใส่ขวดจากอย.ในเดือนสิงหา
ทั้งนี้นะคะในเดือนกันยาเนี่ยจะผลิตยาได้จำนวน ยี่สิบสาม ล้านเม็ด
แล้วก็ตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ยสามารถผลิตได้ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านเม็ด
อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ด้าน ทางดรเภสัชกรหญิงมุกดาวันนะคะ
ประกอบไวยทยกิจ รองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเนี่ยในด้านการผลิตยาบอกว่า
องค์การเนี่ยนะคะก็มีแผนการผลิตยาฟาวิพิราเวียเนี่ยที่โรงงานทั้งสองแห่งเลยนะคะ
แล้วก็ผลิตได้แล้วในโรงงานที่ถนนพระรามหกแล้วก็โรงงานผลิตยาขององค์การเภสัชกรรม
ที่คลองสิบจังหวัดปทุมธานีนะก็คาดว่าจะเปิดสายการผลิต ที่ห้าในเดือนกันยานี้นะคะ
ก็มีศักยภาพในการผลิตได้ถึง สองพัน ล้านเม็ดต่อปี สบายใจได้นะไม่ต้องกลัวขาดเนาะอืม
แล้วก็เดือนหนึ่งเนี่ยก็ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเม็ดต่อเดือนนะคะ
เม็ดต่อปี หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเม็ดต่อเดือนนะ
แล้วก็ ส่วนในการผลิตยาที่ใช้รักษาโรคเรื้อรังอื่นๆที่องค์การได้ดำเนินการผลิตอยู่เนี่ยนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยทางองค์การก็เพิ่มขึ้นผลิตเพิ่มขึ้นเนาะ
ไม่ใช่ว่าจะแบบว่ามุ่งไปแต่ทางด้านยานี้อย่างเดียวเดี๋ยวยาอื่นจะไม่ไม่มีขึ้นมานะคะ
ก็เลยดำเนินการผลิตในบางส่วนนะให้เพิ่มขึ้นมาเพื่อปรับใช้
สำหรับในการผลิตยาอื่นด้วยนะคะ
โดยองค์การเนี่ยนะคะก็จะประสานกับอย.แล้วก็ผู้ผลิตในประเทศเนี่ย
เพื่อรวบรวมนะ การผลิตสำหรับผู้ป่วยว่าเออมีเรื้อรังอะไรเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างเงี้ยนะคะ
เรื้อรังต่างก็จะได้ใช้ยาอย่างต่อเนื่องไม่ให้มีการขาดยานะ
เพราะว่ายาบางชนิดเนี่ยมันต้องกินอย่างต่อเนื่องเช่นยาเบาหวานอย่างเงี้ยนะคะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของการจัดหานะคะจากต่างประเทศในเดือนกรกฎาเนี่ย
ก็มีการจัดหาเข้ามาจำนวน สิบสาม ล้านเม็ด แล้วก็เดือนสิงหาก็จะเข้ามาเพิ่มอีก สี่สิบสามจุดหนึ่ง ล้านเม็ดนะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละมันคือตัวตอบที่ว่าตอนนี้ไม่ให้ลงปอด
หรือถ้าสมมุติตอนนี้เราจะเห็นอย่างเด็กหลายคนตอนนี้มันลงคั่วปอดบ้างมันลงอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นยาตัวนี้แหละมันจะเป็นการยับยั้งถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกนะเมื่อกี้แพทอ่านไปนะก็ต่อปี สองพัน ล้านเม็ด
ถ้าต่อเดือนก็ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเม็ดต่อเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ซึ่งวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็เราก็จะพูดกันเนาะว่ากลัวว่าเจ้ายาฟาวิพิราเวียเนี่ย
มันจะไม่พอจะทำยังไงก็ทางองค์การเพศสัตว์ก็บอกว่านี่แหละค่ะ
ก็คิดว่าจะผลิตเพิ่มขึ้นมา ใช้ได้อย่าง เพียงพอ รวมทั้งยาอื่นๆด้วย อืม นะคะ อืม ตุลาใช่ ไหมคะ อืม นะ อะอืม
สุดาพรศรีสอนดีค่ะนักมวยสากลของเราจากประเทศไทยนะคะ
ก็มีการพบกับแคโรไรท์ดูบัวนักชกจากสหราชอาณาจักร
ผลปรากฏว่าสุดาพรของเราเอาชนะแคโรไลน์ดูบัว สามต่อสอง คะแนนเสียง
ผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายนะคะ

หรือว่ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จค่ะ
นั่นเท่ากับว่าการันตีเหรียญทองแดงเอาไว้ในมือเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ถือว่าเป็นนักมวยหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยด้วย

หมดที่มีไปให้เลยค่ะคุณสุดาพรศรีสอนดีนี่เราจำชื่อนามสกุลเขาไว้ให้ดี

ประเทศตัวเองขึ้นเนี่ยนะเราอยู่ตรงนี้เรารู้สึกภูมิใจ
แต่เขาบอกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นยิ่งกว่าเรา

ไม่เคยส่งเข้าไปแข่งอะไรเลยผ่านเข้ามาแล้วได้เหรียญทอง
คุณตอนที่ทงเขาขึ้นนะเขาร้องไห้แบบรู้เลยว่า

จำกีฬาไม่ได้แต่เขาร้องแบบโอ้โหเรานึกนะ
เวลาธงเราขึ้นอะ เราดูเราก็รู้สึกเหมือนกันนะว่า
มันภูมิใจนะขอให้ได้เหรียญทอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาไป ลุ้นแล้วล่ะตอนนี้อย่างน้อยเราได้ทองแดงแล้วนะฮะ
แต่ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเหรียญทองเหรียญที่สองจะได้จากน้องเขาหรือเปล่า
ลองเป็นกำลังใจส่งไปให้นะฮะ ค่ะ
ช่วงหน้าเรื่องที่คนเขาพูดกันเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับกรณีของน้องไว้

วันนี้โคศกของศาลเขายันเลยฮะเหตุวิวาทพ่อแม่ไว้เนี่ย
ที่บอกเป็นลูกคนใหญ่คนโตกฎหมายต้องเป็นธรรม

เอาละฮะเมื่อวานนี้ที่จริงเรื่องของพ่อแม่น้องไว้เนี่ยก็น่าจะจบ
นะฮะคือที่บอกว่าถูกคู่กรณีเนี่ยทำร้ายร่างกายเมื่อวานคุณหนุ่มเขาคงจะสัมภาษณ์หมดแล้ว
แล้วก็มีประโยคเด็ดหลายอันที่เกิดขึ้นมา
คือน้องไว้เนี่ยก็ได้ไปพบพนักงานสอบสวนที่สพบางกรวย
ที่นนทบุรีเนี่ยก็ให้ปากคำเพิ่มเติมว่าถูกชายหนุ่มเนี่ย
ตบหน้ามารดาของเขานะฮะแล้วก็ มีปากมีเสียงเขาชกหน้าพ่อเขาด้วย
แม่โดนตบหน้าพ่อโดนชกหน้าโดนค้อนตี
ถูกปรากฏหลังจากที่เมื่อวานนี้ข่าวก็ได้นำเสนอ
คุณหนุ่มก็สัมภาษณ์ไปปั๊บทุกช่องทุกข่าวสำนักข่าวก็มีการพูดถึงเรื่องนี้
พ่อของน้องคือคุณสุรศักดิ์เนี่ยเขาบอกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย

ทำนองว่าคิดว่าขับรถดีแล้วใช่ไหม
อดใจไม่ได้ต้องตามไปสั่งสอน
มีคลิปกล้องหน้ารถมาเป็นหลักฐานยืนยันนะ

ซึ่งเรื่องคลิปจากกล้องหน้ารถที่คู่กรณีอ้างนั้นมีนั้น
ตนก็ไม่รู้มาก่อนว่ามีจริงหรือเปล่า
ซึ่งถ้ามีจริงก็ให้เปิดเผยออกมาเลย

ตนยอมรับระหว่างที่ขับรถปกติเนี่ย
ก็มีรถเลาะไปมาตามปกติอยู่แล้ว
เป็นคนขับรถแล้วไปมาตามปกติอยู่แล้ว

ไล่กวดก็ต้องพยายามขับหนีเหมือนกัน
จึงอาจจะทำให้กล้องบันทึกหน้ารถเขาน่ะ
เห็นว่าตนเองเนี่ยขับรถแบบหวาดเสียว

แต่ก็จะได้พิสูจน์ให้เห็นเหมือนกันว่า
เวลาขับรถจี้ท้ายรถตนด้วยเช่นกันใช่ไหม
ถ้ามีคลิปให้แสดงออกมาด้วยเลย

ถ้าผมเป็นฝ่ายผิดทางพ่อน้องไว้นะฮะ
เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะยอมรับ

โดยที่ผมก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรกันแน่

หลายคนก็พยายามจะไปสัมภาษณ์น้องไว้กันเนี่ยนะครับ
น้องไว้พุ่มโพงามดารานักแสดงหนุ่มเนี่ย
ก็ปฏิเสธให้สัมภาษณ์โดยกล่าวกับผู้สื่อข่าวสั้นว่า
ในตอนนี้ยังไม่ได้เข้าแจ้งความข้อหามินประมาทใดกับคู่กรณี
เพราะต้องการดำเนินคดีในส่วนของพ่อแม่ให้เสร็จสิ้นซะก่อน
ซึ่งทางทนายก็ช่วยตรวจสอบในเรื่องสำนวนครับ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่คนเขาพูดกันเนี่ยก็คือประเด็นถูกคุกคาม
อันนี้แหละคือที่เมื่อวานคนเขาถามว่าอ้าวตำรวจโทรไปบอกหรือเปล่าว่า
เพิ่งมาออกทีวีนะอย่าเพิ่งมาออกรายการของคุณหนุ่มกัญชัยนะ นะครับ
เขาบอกว่าประเด็นที่ถูกคุกคามเพิ่มเติมเนี่ยก็มีในไอจีของเขาเนี่ย
ก็มีมีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเรื่องคลิปหลักฐานที่กล่าวหาว่าพ่อของตนเนี่ยขับรถนั่นน่ะ
ตนก็ยังไม่เห็นหากว่าพ่อของตนเนี่ยขับรถเร็วเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายร่างกาย
พ่อก็คือมาชกหน้าพ่อมาตบหน้าแม่เขาอย่างนี้หรือเปล่า
ปรากฏว่าอีกหนึ่งเรื่องที่กระแสสังคมที่เขาถามกันเหลือเกิน
คือเรื่องที่ตำรวจเนี่ยโทรศัพท์ไปบอกพ่อแม่น้องไว้ ว่าอย่าเพิ่งให้ข่าวนะ
อย่าไปออกรายการนะ นะครับอย่าไปออกสื่อนะ
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเป็นคนใหญ่นะเขามีตำแหน่งนะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกศิวัฒน์ศรีวิชัยภูมิกับสพบางกรวยเขากล่าวเปิดเผยว่า
ตนได้เรียกพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ยมาสอบถามแล้วล่ะ
เรื่องที่ตำรวจโทรไปห้ามไม่ให้ผู้เสียหายไปออกสื่อหรือให้ข่าว
เป็นเหตุสื่อสารเข้าใจผิดพลาดเนื่องจากพนักงานสอบสวนเนี่ยได้โทรไปแจ้ง
กับผู้เสียหายมามาให้ปากคำต่อหลังวันเกิดเหตุนะฮะ
เนื่องจากพนักงานสอบสวน นะฮะ ส่งตัวผู้เสียหายทั้งสอง
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อนำผลตรวจเนี่ยมาใช้
ประกอบสำนวนคดีจึงมีการโทรนัดหมายให้ปากคำ
ส่วนคำพูดที่อ้างว่าคู่กรณีเป็นลูกคนใหญ่คนโตนะ

เขาบอกว่าทางพนักงานสอบสวนยืนยันว่าไม่ได้พูดประโยคนี้โดยเด็ดขาด

ผู้กำกับบางกรวยเปิดเผยว่านับตั้งแต่เกิดคดีนี้ขึ้นมานะฮะ
ตนขอยืนยันเลยว่าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่คนใดติดต่อหรือขอความช่วยเหลือในคดีนี้เลย
มีแต่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสอบถามความคืบหน้าของคดีนี้ นะครับ
ซึ่งผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็สั่งการให้ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาและให้ความเป็นธรรมมากที่สุด
ในวันนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำนะฮะแล้วก็จึงยังไม่มีการแจ้งความกล่าวหาใดๆกับใครทั้งสิ้นนะ
ก็อันนี้คือเรื่องที่เขาพูดกันมาพอสมควร
แต่เขาก็พูดว่าณตอนนี้คือทางมีคนบอกว่าถ้าสมมุติไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ทุกอย่างจะต้องดำเนินไปด้วยความเป็นธรรมทุกอย่างเลย
อันนี้คือ เขาก็บอกมาให้ความเป็นธรรมว่ากฎหมายต้องเป็นธรรมโฆษกของทางศาลเนี่ยเขาก็ยืนยันมาเลยว่าเฮ้ยยังไงก็แล้วแต่ต้องให้ความเป็นธรรม ในเหตุวิวาทของพ่อแม่ไว้ไม่ไม่ว่าจะเป็นลูกคนใหญ่คนโตหรืออะไรก็แล้วแต่ กฎหมายต้องเป็นธรรมเขาว่าอย่างนั้นนะฮะอืม อืม
ดีนะไม่เป็นอะไรมากนะค่ะ
มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้ระดับน้ำโขงนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
วันละประมาณสามสิบถึงห้าสิบเซนติเมตรล่าสุดนั้นอยู่ที่ระดับประมาณแปดเมตร
ขึ้นมาแล้วเหรอ ห่างจากจุดวิกฤตที่จะล้นตลิ่งเนี่ยประมาณสี่เมตร
ก็คือที่ระดับประมาณสิบสองเมตรนะคะโดยทางจังหวัดนครพนมก็มีการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงสี่อำเภอที่ติดกับแม่น้ำโขงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะมีอำเภอบ้านแพงอำเภอท่าอุเทนอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอธาตุพนม
ให้เตรียมพร้อมรับมือเฝ้าระวังปัญหาน้ำท่วมฉับพลันจากน้ำโขงหนุนแล้วก็เกิดการไหลระบาดช้า
หากมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะทางจังหวัดก็เตรียมเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบเฝ้าระวังและติดตามดูแลช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะเดียวกันทางเทศบาลเมืองนครพนมก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองนครพนม
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบวางแนวทางป้องกันเรื่องของปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่เสี่ยงค่ะ
พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ตามจุดเสี่ยงเพื่อที่จะรับมือฝนตกหนักแล้วก็สามารถที่จะระบายน้ำ
ในพื้นที่ชุมชนลงสู่แม่น้ำโขงได้ค่ะ ทั้งนี้ยังมีการป้องกันน้ำท่วมขังชุมชนแล้วก็ย่านเศรษฐกิจการค้า
และมีการจัดเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากว่ามีความเสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักต่อเนื่อง
และอาจจะมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังระบายไม่ทันจึงต้องมีการเสริมเครื่องสูบน้ำนะคะ
เพราะตอนนี้จริงแล้วนครพนมก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่หลายๆคนกลับบ้านนะฮะ
กลับไปรักษาตัวที่บ้านรู้สึกผู้ป่วยนี่ก็เป็นหลักพัน
เขาบอกว่าตอนนี้ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะทำบุญนครพนมอะไรอย่างนี้
ช่วงเข้าพรรษาเขาบอกว่าที่ตอนนี้ศูนย์พักคอยของนครพนมอะนะฮะ
ขาดก็คือเตียงเตียงแบบเอาแค่ฟูบธรรมดาเนี่ยแหละ
ใครมีฟูบใครมีอะไรที่แบบว่าอยากจะไปช่วยเหลือกันที่โรงพยาบาลสนามก็
คนละไม้คนละมือแล้วก็ ที่สำคัญกลับไปเนี่ย ยังได้
คือบุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้คนกลับไป
ตามโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามต่างจังหวัดไม่มีนะฮะ
หรือถ้าวันนี้คุณกลับไปหรือจริงแล้วก็บ้านใครบ้านมัน
เราเคยโตมาจากจังหวัดไหนมีโอกาสส่งกลับไปที่บ้านตัวเองหน่อยก็ดี
แต่ตอนนี้ระบบขนส่งมันก็ลำบากอีกใช่ไหม
ขนส่งก็ถ้าเป็นถ้าเป็นสินค้าอย่างนี้ถ้าเป็นของแห้งเป็นชุดอะไรอย่างนี้ยังได้
แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้อาหารและของสดอาจจะลำบากนิดนึง
บางอย่างบางยี่ห้อไม่รับส่งแล้วค่ะ ใช่
แต่ว่าจริงส่วนใหญ่เวลาเรานึกว่าเราจะส่งอย่างนี้
เขาจะคิดว่าต้องส่งจำนวนเยอะหรืออะไร จริง ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรมีกำลังแค่ไหนก็ส่งไปได้เท่านั้น
เพราะยังไงทางบุคลากรทางการแพทย์ก็ได้ใช้

เขาบอกว่าเฉพาะแบบอย่างเป็นอำนาจเจริญหรืออะไรอย่างนี้
อย่าลืมว่าเวลาที่เขาไม่อยู่กรุงเทพกัน

ซึ่งต้องยอมรับก็มีคนกลับกลับปุ๊บแล้วตอนนี้
ก็ไม่รู้บางคนก็ติดบางคนก็ไปกักตัว
และสิ่งหนึ่งก็คือบุคลากรทางการแพทย์
ส่วนใหญ่หมอที่ใช้ทุนลูกคุณก็ต้องไปใช้ทุนถูกต้องไหมฮะ

จริงค่ะอันนี้จริงเลยนะ
อีกเรื่องหนึ่งบ้านใครมีแก๊ส
สำหรับทำอาหารบางคิดว่าเดี๋ยวนี้มีแก๊สหมดแล้วล่ะเนาะ
ไม่ใช่โชเล่นะมานั่งติดเตาอยู่อย่างนี้

ก็อย่างที่เราทราบนะคะว่าแก๊สเนี่ยมันมีโอกาสระเบิดได้
ระเบิดแรงระเบิดแรงค่ะ
แล้วดูซิว่าแก๊สเนี่ยมันอยู่ในที่มิดชิดด้วยนะคะ
นี่เวลาระเบิดสองคนเนี่ยเขาเขาทำอาหารใช่ไหมคะ
ดูสิน้องเขาบอกว่าน้องผู้หญิง
เนี่ยนะเขาได้กลิ่นแก๊สรั่วแล้วล่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็ไปปิดที่หัววาวก่อน
ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนจะไม่มีอะไรว่าอย่างนี้นะคะ
ก็ทำอาหารกันไปต่อได้เวลาผ่านไปประมาณสิบนาทีแก๊สมันยังรั่วอยู่
แต่เขาทั้งสองคนเนี่ยไม่รู้ตัวค่ะแล้วก็พื้นที่ที่เขาเก็บแก๊สอยู่ด้านล่างเนี่ย
มันมีประตูปิดรอบด้านนี่ไงไว้
ผู้ชายหันหลังไป โอ้ไม่เป็นไรนี่บุญมากเลยนะแรงมาก
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าน้องผู้หญิงน้องโบเนี่ยนะคะ
โดนไฟเข้าที่หน้า แล้วก็ไหม้ที่ผมด้วยนะคะ
ส่วนน้องผู้ชายเนี่ยนะคะโดนขาทั้งสองข้างเนี่ย
ตอนนี้อาการค่อยดีขึ้นแล้วแหละแต่ตอนแรกก็ใช้ได้เลยเนี่ยเห็นไหมคะ
มันจะเป็นแบบนี้มดดำบางบ้านเนี่ยคือที่เก็บ ถังแก๊ส
ที่เก็บแก๊สปิดมิดชิดหรือบาง
มันจะต้องมีให้อากาศระบายได้ใช่ไหมความจริง
หรือบางบ้านเนี่ย built-in ไปหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ

ตอนนี้เขาก็เลยมีวิธีนะคะที่จะมาบอกว่าทำยังไงให้อยู่กับแก๊สอย่างปลอดภัยเนาะอ่า
วิธีที่หนึ่งนะคะบอกว่าครัวบ้านไหนเนี่ยมีถังแก๊สไว้ใต้เคาน์เตอร์
อย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะก็อย่าไปปิดประตูให้รอบด้านนะ
แล้วก็หมั่นตรวจสอบไว้นะคะ
ว่ามันมีการรั่วซึมของแก๊สตลอดเวลาหรือเปล่าหรือมีนิดนิดหน่อยหน่อยหรือเปล่านะคะ
ไม่งั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบบ้านเขาก็ได้นะ
สองค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
หากพื้นที่บ้านใดได้ทำบิวต์อินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พื้นที่ที่มีแก๊สอยู่ไม่มีประตูทุกอย่างปิดทึบนี่นะคะ

ให้พยายามเนาะติดเครื่องดูดอากาศเพื่อระบายอากาศให้ได้นะคะ
สามค่ะ วาวที่ต่อกับถังแก๊สเนี่ยต้องเป็น safety valve เนาะ
เผื่อมีการแก๊สรั่วเนี่ยจะได้ตัดการทำงานภาคจ่ายแก๊สได้นะคะ
สี่ค่ะปิดเตาทุกครั้งนะแล้วก็ปิดวาล์วทุกครั้ง
ปิดเตาแล้วอย่าลืมปิดวาวนะอันนี้สองอย่าง
เพื่อลดการสะสมของแก๊สที่รั่วบางทีมันมีแก๊สอยู่ในสายนะคะ
แล้วห้าค่ะมีสติทุกครั้งในการดำเนินชีวิตตลอดเวลา
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น
ล่าสุดค่ะเขาบอกว่าเตาแก๊สถังแก๊สที่ทิ้งทั้งหมด
เขาบอกเขาทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะเช็ด เข็ดบอกเขาเข็ด
ทำไมเข็ดล่ะ เข็ดสิคุณ ระเบิด กลัวระเบิด
พี่ผัดเนี่ยกลัวมากนะแก๊สอะ รถเมย์ก็กลัว
ว่าเคยเมื่อก่อนไฟฟ้าไม่
เตาไฟฟ้าแล้วมันผัดสะดวกไหมมันไม่ผัดสนุกเท่าเตาแก๊สใช่ไหมล่ะ แต่มันผัดไม่สนุก
มันบังคับไฟไม่ได้ ไงแก๊สมัน่ บังคับได้ ใช
เมื่อก่อนชอบเข้าป่าใช่ไหม แล้วเอาอีเตาแก๊สอย่างเงี้ย เออ
เคยมีกันใช่ไหมเล็กๆแล้วก็มีกระป๋องแก๊สอะ
เคยทำแล้วไฟมันออกมาจากกระป๋อง
โอ้เลยกลัวแล้วอันนี้ กลัวสิ

วันนี้ที่ประชุมคอรมอลเขามีการพิจารณาโยกย้าย
ข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย
แทนตำแหน่งที่เกษียณราชการนะคะ
ก็ทั้งตำแหน่งประหลัดกระทรวงรองประหลัดอธิบดี

และที่ได้เห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอเลย
ก็จะมีการแต่งตั้งให้นายสุธิพงศ์จุนเจริญค่ะ

ที่มีความแบบว่าอาวุโสเป็นประหลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่
แทนที่ของนายฉัตรชัยพรมเลิศนะคะ

แล้วก็มีการแต่งตั้งนายชัยวัดชื่นโกสุม
อย่างที่เรารับทราบก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเนี่ยแหละค่ะ
ท่านก็จะเข้ามาที่กระทรวงดำรงตำแหน่งเป็นรองประหลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งผู้ว่าผู้ว่าหมูป่าถ้าสมมุติเราชื่อ
ท่านย้ายมาเป็นผู้ว่าปฐุมธานีแทน
แล้วก็ยังมีจังหวัดอื่นอีกนะคะตำแหน่งอื่นรวมอีกยี่สิบแปดตำแหน่งด้วย
วันนี้มีการย้ายผู้ว่ากันเยอะพอสมควรนะฮะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่การย้ายผู้ว่านี่จะเป็นพื้นที่สีแดง

สมมุติคุณจะไปซื้ออาหารตามห้างสรรพสินค้า
อย่างที่เมื่อวานนี้สอบคอเขามีการผ่อนปลนว่าโอเคล่ะ

ปรากฏวันนี้คือที่สอบคอเขาออกมาพูดเนี่ยคือ
จะต้องให้เป็นระบบของห้าง

ต้องสั่งเป็น ออนไลน์ของ ห้าง ให้รอด้านล่างถูก ไหมคะ

นี่แหละคือตอนนี้กำลังดูกันอยู่ว่าออนไลน์หกห้าคือ
เอาง่ายลดการแออัดปกติมันจะมีการรายเดอร์

แต่ก็อาจจะแบบว่าให้ไปผ่านระบบออนไลน์ของห้าง

สักครู่หนึ่งค่ะ
หลายคนตกอกตกใจกันพอสมควร
คือเมื่อปกติทาทาจะเป็นแม่ที่แบบว่าแข็งแรงคือแบบว่า
แต่หลังนี่คือตั้งแต่นางมีลูกนี่นางก็อ่อนโยนลงไปเยอะมากเลยนะ
ทาทายังเขาโพสต์อินสตาแกรมเป็นข้อความเศร้าว่า
หัวใจของฉันเจ็บปวดพร้อมแคปชั่นเป็นรูปหัวใจสีดำสามดวงครับ
นอกจากนี้สาวทาทายังโพสต์ภาพผู้ชายคนหนึ่งพร้อมข้อความว่า
ไม่เป็นไรรออยู่ตรงนี้นะเพื่อนรักฉันรักคุณ
ขณะที่วุ้นเส้นเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าคุณโอเคไหม
เจ้าตัวตอบไปว่าไม่เลยที่รักไม่โอเคขอบคุณที่ถามฉันคิดถึงคุณนะ อ๋อ อืม โอ้เพื่อนๆก็ เป็น กำลังใจส่งกำลังใจให้ สี ดำ อืม บางทีมันก็เป็นได้นะเขาเรียกช่วงมาม่าบลู มันเป็นมันเป็นไม่ไม่ไม่แต่ลูกโตแล้ว
ลูกโตแล้วอยู่ดีๆเคมีมันจะสวิงมันก็เป็นได้มันเหนื่อยบางทีเหนื่อยบ้างห่วงบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ แต่เชื่อว่าทาทาเขาจะกลับมาได้เร็วนะเขาเป็นคนพร้อมจะร่าเริงอยู่แล้วอืมอาทา อืมไม่หรอกแต่เคยคนเคยเล่นคอนเสิร์ตทุกวันด้วย นึกออกป่ะนางเมื่อก่อนนางเล่นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนางช่วงนึง เราอย่าลืมว่าก่อนโควิดเนี่ย ศิลปินเก้าสิบกลับมาหมดเลยนะ ศิลปินเก้าสิบกลับมามีงานแบบหนักหนัก หนักหนักหนักหนักหนัก หนักทุก คนเลยนะ ปรากฏว่าโควิดปุ๊บอย่า ใช่ ช่วงนี้ อือ หือ อืม ค่ะ ใช่ เป็นที่ นิยมมาก
ลืมว่าสองปีแล้วนะฮะ ที่พวกเขายังไม่เล่นคอนเสิร์ตไม่ได้ที่จริงนางมี plan มีคอนเสิร์ตมีคลาสส่งคลาสเสร็จ คือทุกอย่างต้องหยุดหมด ละครยังเพิ่งหยุดถูกต้องไหมละครเราเพิ่งมาหยุดจริงๆจากสอง สามเดือนเนี่ยแต่คอนเสิร์ตจริงๆเนี่ยหยุดมาสองปีงานโชว์ตามเธคตามผับนางหยุด จ้า
มาเท่าไหร่แล้วล่ะ ก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยคนเคยทำงานตลอดนะ อย่างที่บอกว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับเป็นยุคทองของศิลปิน เก้าสิบ ทุกคนน่ะ กำลังดี อืม กำลังดีเลยเนาะ กำลังชื่นใจกำลังกลับมาเลย อืม อืมตอนนี้ เรียกว่าไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่นะเรา ก็ต้องส่งกำลังใจให้กันแบบรัวๆเลยทีเดียวโอ้โหหมดเลย จริงขอส่งกำลังใจให้อย่างเดียวเลยเพราะว่า โอ้โหแบบ อย่างตัวเองเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวปกติร้านยายเจ้านี่เที่ยงวันนี่จะต้องโอ้โหต้องไปต่อคิว อืม อืม แน่นเลย

ขึ้นชื่อมามีไม้แองเจโลของเราเนี่ย หล่อเนาะภูมิใจ ภูมิใจเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอะ เห็นตั้งแต่วิ่งเล่นอะ แล้วน้องแบบ เลยอะ นี่พอไปถ่ายกับฝรั่งนางก็ดูอินเตอร์เลยเนาะ คือเอาง่ายๆเขาประสบความสำเร็จในประเทศจีนแล้ว คือตัวเขาเองเขาประสบความสำเร็จในประเทศจีน
จนแบบวันหนึ่งเขาสามารถพลิกตัวเองไปอยู่ฮอลลีวูดโชคดีทุกความที่แบบภาษาอังกฤษเขาเป๊ะ เป็นเด็กที่ เรียนอินเตอร์ตั้งแต่ก๊อปไม้เป็น เด็กเรียนอินเต่ อร์ตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักของพวกเขาเลย เนาะ เป๊ะ อืม อ่า ใช ค่ะ อืม ภาษา อังกฤษได้เขาก็รอดไปหนึ่งเปลาะแล้วเนาะอย่างน้อยก็สื่อสารได้ เออ นี่นะอ่าภูมิใจด้วย ถูกต้องนะ คะ เอาละ อะ อะ ช่วงหน้า ตูม